ดูเรื่องของการรักษาความปลอดภัยกันหน่อยนะ
เราเนี่ยนะครับจะออกจากบ้านเราก็ต้องล็อกมงล็อกบ้านให้ดี
ข้าวของก็เอาไปไว้ข้างในบ้านแล้วออกมานอก
รั้วประตูบ้านแล้วก็ปิดล็อกให้เรียบร้อย
อันนี้สบายใจแล้วของไม่หายอย่างแน่นอน
แต่บางทีนะถ้าประตูของคุณเนี่ยนะฮะ
มันมีช่องทางแล้วก็ต้องดูด้วยนะว่าของที่อยู่ข้างใน
มันจะปลอดภัยอย่างที่ใจเราคิดหรือเปล่าครับ
ล็อกทำไมเนี่ย จะล็อกทำไม จูน อืม อ้าว วางไว้กี่ขวด

แต่น้ำอัดลมหายทุกวัน
เอาเป็นว่าอย่างนี้เอาประตูออกไปเลย

เอาเป็นว่านะ ประตูเนี่ย

มันผิดที่คนวางหมินเกินไป
เอางี้ไอ้รังน้ำอัดลมเนี่ยไปวางที่อื่นดีกว่า

เพราะว่าประตูเล่นเป็นซี่ที่มันมีช่องว่างห่างขนาดนี้

เออ โอ้ไม่ได้ขายงานนี้

ก็บอกแล้วนะให้ดูแลให้ระวังกันให้ดี
อันนี้ต้องฝากเตือนกันเรื่องจริงเพราะว่าขโมยขโจรมันเยอะค่ะ
แล้วไม่พอนะขโมยมันทุกอย่างที่สามารถเอาไปได้จริงนะ
ช่วงนี้ก็ดูแลทรัพย์สมบัติของเราคนไปนะคะ